ชาวสวนชวนน้องกลับมา ทุกวันคอยจ้องตั้งตา มองหาไม่มาสักที
ดูสิเนี่ย สวยงามจริงๆสวยงามจริงๆโอ้โหลูกดกจริงๆเนี่ย
โอ้โหผลงามงามคุณ ใช่ นี่ อยากจะเชิญชวนเลยทั้งสามท่านนะครับครับ
รวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยช่วงนี้อากาศเย็นๆสบายๆมาเที่ยวฟาร์มผมได้
มีซุ้มลูกเต้าให้กับทุกคนได้มาสัมผัสความสวยงามนะครับ
ซื้อไปทำอาหารสดได้นะครับ
จะได้ริมลองอาหารที่อร่อยสำหรับใครที่ไม่ได้ทานเจ
ก็มีบริการเหมือนกันนะครับ

ที่คุณสืบสกุลบอกไปโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้

ยังคงต้องเตรียมรับมือความแปรปวนอยู่
แต่ว่าแถวอีสานเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า

จะต้องระวังเรื่องของอันตรายจากแสงแดดหน่อย

แต่ว่าเช้าก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นกัน
กรุงเทพเมื่อคืนนี้ก็โอ้โหมาชุดใหญ่นะครับ

เป็นยังไงเดี๋ยวมาตรวจสอบกันนะครับว่า
หลังจากนี้จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวเป็นยังไง
ฝนอีสานจะเข้ามามีบทบาทอีกหรือเปล่า

วิเคราะห์สถานการณ์ฝนที่ตกอยู่ตอนนี้นะครับ

สังเกตว่าภาคอีสานเนี่ยครับโล่งเลยนะครับ
เหนือก็ยังคงโล่งอยู่นะครับ

บริเวณทางฝั่งตะวันตกติดกับพม่านะครับ

ก็จะพบว่ามีการกระจายตัวของฝนเนี่ยนะครับ

ในบริเวณพื้นที่จังหวัดชายนาฏสิงห์บุรี
อ่างทองสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนะครับ

พรสุราธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทธลุงสตูล
ใครจะเดินทางท่องเที่ยวก็ต้องระวังหน่อย

ตอนนี้หลายพื้นที่มีฝนตกติดต่อกันมาหลายวันแล้ว
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติต่างตามมานะครับ

ส่วนนี้เป็นกลุ่มฝนนะครับที่มีการก่อตัวขึ้นณขณะนี้
กลุ่มความชื้นที่มีการก่อตัวขึ้นณขณะนี้นะครับ
นี่นะครับประเทศไทยของเราก็จะเป็นพื้นที่ที่มีการ กระจายตัวของกลุ่มความชื้นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่ถูกดูดไปจากพายุกองเรยก็คือลูกใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะครับ

ความชื้นเหล่านี้ไม่มีอะไรดูดออกไปแล้วนะครับ
ดังนั้นความชื้นก็จะเริ่มค่อยมีการส่งกลับมายังเมืองใดของเรานะครับ
ส่วนนี้เป็นกระแสลมล่าสุดตอนนี้นะครับ
สังเกตว่ากระแสลมจากฝั่งนี้ก็คือฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นกระแสลมประจำฤดูหนาวมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ

ส่วนเมื่อสักครู่นี้ถ้าหากเห็นเป็นกระแสลมที่มีการหมุนวนนะครับในบริเวณอ่าวเบงกอทำให้เกิดกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่แบบนี้
นี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ดึงเอาฝนฝั่งอันดามันออกไปนะครับ
แล้วก็ทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยแรงขึ้นคลื่นก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับแน่นอนครับ
มีการเปลี่ยนแปลงครับมีกระแสลมพุ่งมาจากทางตอนใต้นะครับผ่ากลางประเทศเลยนะครับแล้วก็วกไปในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานไปชนกันแถวๆนี้
นี่เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้มีฝนเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ก็จะพบว่าฝนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ย

ในช่วงประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ย

เกษตรกรที่โอ้โหแรงเหลือเกินอีสาน
ฝนตกน้อยเหลือเกินในปีนี้นะครับ
คงต้องเตรียมสำรองน้ำไว้นะครับ

ก็จะเป็นช่วงของฤดูแรงแล้วนะครับ

สำรองน้ำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ
นี่ในฟาร์มผมนี่
นอกจากจะมีนวัตกรรมต่างแล้วเนี่ยนะครับ

แล้วเรายังมีเอาเทคโนโลยี
จุดหนึ่ง คือเรานำหน้าไปก่อน

เราต้องมีทำนองทำนอง

เลย นี่ เต้นด้วยคน โอ้ นี่เก็บอะเก็บตรงนี้

เช้าเราก็จะได้มีการออกกำลังกายด้วย